มาเลย แล้วก็

เข้ามา ต้องเจ็ดนาทีพี่อัน เจ็ดนาที เจ็ดนาทีนี่หนึ่งนาที

ต้องประมาณตอนเจ็ดนาทีที่พี่เขามาเก็บ

หยิบหยิบขึ้นมา นี่ โอเค แล้วเขาก็ เดิน แล้วเขาเอาไปฝัง ตู้

นึกได้ไหมพี่วิ่งมาใช่ไหม ใช่ครับผมวิ่งมาถามเขาแล้ว

เดินถามเลยเดินถามว่าเห็นเงินตรงนั้นไหม

ตายหัวไม่เห็น อ่าเห็นไหม
ชี้ผมใช้ที่ผมชี้แล้วเห็นอะไรตรงนี้ไหม

เดียวเอง อ๋อเฉียดไปนิดเดียวเอง